มาดูเรื่องของการก่อวอร์ดประท้วงกันหน่อยนะคะ

คือแรงงานเมียนมาเนี่ยถ้าคุณเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมาย
เกิดถูกจับได้ก็แน่นอนแหละ
บางส่วนก็จะมีการทยอยส่งกลับประเทศต้นทางของ คุณไปครับ
หรือบางส่วนอาจจะต้องนำไปอยู่รวมกันนะคะ
ซึ่งเราก็จะเรียกกันว่าเป็นผู้ต้องกักนะคะ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะมันไปเกิดเหตุว่าเขาพยายามจะประท้วงแล้วก็เรียกร้อง
อยากจะกลับประเทศอยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตอนนั้นกันหน่อยค่ะ

อาคารนี้นะคะเนี่ยเป็นอาคารสี่ชั้นได้ค่ะ
ก็เป็นอาคารกักตัวแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานี่แหละ
ที่รอการกลับส่งประเทศนะคะ
ทีนี้เนี่ยตรงนี้ก็คือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของจังหวัดระนอง
ก็จะเห็นว่าเขาพยายามมาส่งเสียงตะโกนโวยวายการก่อวอร์ดประท้วงนั่นแหละ
แล้วก็มีการใช้ขวดน้ำดื่มมาเคาะจนเสียงดัง
ที่สำคัญมีการทำเหมือนเป็นป้ายผ้า
ก็จะเป็นลักษณะเอาผ้าปูที่นอนผ้าห่มเศษกระดาษต่าง
เขียนข้อความเป็นภาษาเมียนมาแล้วก็นำมาแขวนไว้
จริงมีพยายามที่จะเขียนเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ
คือสรุปคือข้อความเราอยากกลับบ้าน
แล้วก็บอกด้วยว่าเราอยู่ที่นี่มาหลายเดือนแล้ว
คือถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปจริงเขาอยู่กันมา
ก็น่าจะหลักประมาณสัก สี่ห้า เดือนแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
หลายคนตระโกนแล้วบอกว่าขอให้ส่งตัวกลับประเทศ
ชาวเมียนมากลุ่มนี้เรียกร้องนะคะเพราะอะไร
ปลายเดือนธันวาคมค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อปีที่ผ่านมา
ทางการเมียนมามีการหยุดรับแรงงานกลับประเทศ
ซึ่งบางรายเนี่ยก็เลยทำให้ถูกกักตัวอยู่นานจนถึงวันนี้
ส่วนทางด้านของพันธบรวจโทพิศนุเบี้ยแก้ว
ตอนนี้รองภูมิกับตรวจคนเข้าเมืองระนองนะคะ
ท่านบอกว่าพยายามเข้ามาพูดคุยแบบละมุนละม่อม
กับผู้ต้องกักทั้งหมดนะคะชี้แจงให้เข้าใจถึงระเบียบ
การส่งตัวกลับประเทศว่ามันต้องมีขั้นตอนต่างๆ
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางการไทยอย่างเดียว
แต่ต้องขึ้นอยู่กับทางการเมียนมาด้วย
แล้วก็มีการส่งรายชื่อให้กับทางการเมียนมาฝั่งนู้นแล้วนะคะ
สาเหตุเนี่ยอย่างที่บอกคือเราก็ต้องรอทางการเมียนมา
เขาชี้แจงเพราะก็ยังไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงปิด
รับตัวกลุ่มแรงงานเมียนมากลับบ้าน
ปกติแล้วจะมีการส่งกลับได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คน
ตอนนี้ประสานไปแล้วนะคะที่ผู้ช่วยทูตประจำจังหวัดระนอง
เร่งรัดดำเนินการให้ทุกคนได้กลับบ้าน
คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าก็น่าจะได้ทยอยส่งกลับบ้านกันนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากมีการพูดคุยกันจนเป็นที่เข้าใจแล้ว
ผู้ต้องกักแรงงานชาวเมียนมาก็ถือว่าเหมือนกับผ่อนอารมณ์ลง
ก็เริ่มสงบลงนะคะแล้วก็ยินยอมกลับเข้าไปอยู่ในห้องของตัวเอง
ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมีหลากหลายร้อยคนนะคะ
ประมาณสักหกร้อยแปดคนส่วนใหญ่แน่นอนอย่างที่ขวัญบอก
ก็จะถูกดำเนินคดีในข้อหาลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาคดีก็สิ้นสุดลง
แล้วก็ถูกส่งมากักตัวอยู่ที่นี่นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวรอดูก็ตอนนี้มีการประสานให้แล้วนะคะ